มีเรื่องที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มีรอปภคนหนึ่งอายุก็เพิ่งสี่สิบเก้านะฮะก็ถือว่าไม่เยอะนะ
เขาหาปลาเก่งฮะหาปลาให้ครอบครัวเนี่ยโอ้โหบางทีเนี่ยได้เยอะเลยนะ
เมื่อคืนนี้ครับช่วงค่ำนะครับของเมื่อวานนี้เขาก็เข้าไปในท่อระบายน้ำนะครับ
เข้าไปเพื่อจะหาปลาในท่อระบายน้ำที่จังหวัดนครปฐม
ท่อแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับคือน้ำมันก็เยอะแหละ ใช่แต่น้ำก็ไม่ได้สะอาดมากนักอย่างเงี้ย
แล้วก็มีขยงขยะด้วย แต่ดูแล้วก็เออมันน่าจะมีปลาบ้างล่ะนะ
เข้าไปมุดได้มันก็พอจะมีช่วงเว้นของน้ำกับท่อให้เป็นช่องว่างได้
เขามุดเข้าไปเรื่อยเพื่อหาปลา คาดว่าคงจะหาทางออกไม่เจอ
แล้วก็ในท่อพอเข้าไปเยอะค่ะอากาศมันน้อยมาก
ให้มันมีช่องว่างระหว่างท่อกับน้ำอยู่อากาศมันน้อย
แล้วน้ำมันไม่ใช่น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ออกซิเจนที่แบบมันสูดได้เต็มที่เนี่ยฮะ
สีดำดำเนี่ยคงจะมีขยกขยะกลิ่นอะไรพวกเนี้ย ใช่แล้วบางทีจังหวะหมดแรงไงเนอะ
ยเข้าไปอะได้เพราะไหว้ออกมันมันหมดแรงอะ ค่ะ เสียชีวิตอยู่ในท่อ
โอ้โห เนี่ยฮะคือ แค่จะเข้าไปหาปลาเนี่ยนะครับ
ทีมนักประดาน้ำกับทางกู้ภัยนะครับ หลังได้รับแจ้งก็มาช่วยกันค้นหาชายรปภคนนี้นะครับ
แล้วก็ไปเจอเสียชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำขนาดความกว้างเนี่ยเมตรกว่านะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคูน้ำที่มีท่อระบายน้ำอยู่ริมถนนทางเข้าโรงพยาบาลพุทธมนตร
จังหวัดนครปฐมค่ำเมื่อวานนี้ นักประดาน้ำต้องดำน้ำเข้าไปในท่อนะฮะ
ข้างในท่อเนี่ยที่ตรงลึกเข้าไปเนี่ยลึกประมาณสามสิบเมตร ลึกนะ
จนไปเจอชายรอปภคนนี้เสียชีวิตแล้วก็ต้องนำร่างออกมาจากท่อระบายน้ำนะครับ
รอปภคนนี้ชื่อนายทองดีคำหันอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
สภาพศพก็คือตัวเกร็งร่างกายเริ่มแข็งไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
นายถาวรโชคคูณเป็นลูกเขยนะครับบอกว่านายทองดีเป็นรอปภประจำศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ตอนค่ำออกเวรนะครับก็ออกเวรเลิกงานมาสักประมาณหกโมงเช้านะตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ก็เห็น พ่อตาเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาปลา ก็ผ่านไปเกือบวัน ยังไม่กลับเข้าบ้าน
เขาก็ออกตามหาไปเจอรถจักรยานยนต์ของพ่อตา แล้วก็ตาข่ายวางอยู่ริมปากท่อแห่งเนี้ย
คาดว่าสงสัยนายทองดีคงจะดำน้ำเข้าไปในท่อไปหาปลาในท่ออย่างแน่นอน
กะว่าตรงนี้มีคูน้ำข้างในปลามันอาจจะไหว้เข้าไปอยู่เยอะ
ก็เลยมุดเข้าไปเขาก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็หากันจนค่ำถึงเจอศพเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงศพออกมา
ตำรวจสพพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมสันนิษฐานว่า
นายทองดีคงดำน้ำมุดเข้าไปหาปลาภายในท่อระบายน้ำ
คงจะหาทางออกไม่เจอนะแล้วก็ไม่มีอากาศหายใจด้วย
กว่าจะวกกลับมาอีกทางที่เข้าเนี่ยก็คงจะไม่ทันแล้วเสียชีวิตนะครับ
เราจำลองเป็นกราฟิกนะครับท่านผู้ชมครับตามคำบอกเล่า
ตามแนวทางการสอบสวนของตำรวจสพพุทธมนตรนะครับ
เหตุการณ์เริ่มจากนายทองดีขี่จักรยานยนต์มาถึงปากท่อ
ที่เป็นคูน้ำริมถนนทางเข้าโรงพยาบาลพุทธมนตร
หลังจากนั้นครับ ขี่จักรยานฮะไม่ใช่จักรยานยนต์ขี่จักรยานนะครับ
หลังจากนั้นนายทองดีก็ลงไปในน้ำแล้วก็ถือตะข่ายดักปลาลงไปด้วย
ระดับน้ำสูงประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
จากนั้นนายทองดีได้มุดว่ายน้ำเข้าไปบริเวณปากท่อ
ก่อนจะใช้ตะข่ายคลุมเข้าที่ปากท่อเพื่อทำการดักปลา
ส่วนตัวนายทองดีเองเนี่ยตอนนั้นอยู่ในท่อเรียบร้อยแล้ว
แล้วนายทองดีเนี่ยก็คงจะว่ายน้ำเข้าไปในท่อ
หวังจะต้อนปลาให้มันออกมาทางปากท่อที่เขาวางตะข่ายเอาไว้

เมื่อนายทองดีไหว้มาตามท่อซึ่งเป็นทางตรงประมาณสามสิบเมตร
น่าจะเกิดอาการอ่อนแรงแล้วอากาศในท่อมันมีปริมาณน้อย
มันเป็นน้ำเสียมีขยะมีขี้เลน ก็คงขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต
คือที่เสียชีวิตเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดดำน้ำชุดกู้ภัยเข้าไปเจอเนี่ยนะ

คว่ำหน้าเสียชีวิตแบบนี้เลยนะครับ
ล่าสุดวันนี้นายสรพงศ์ศรีรักษาอายุสามสิบสี่ปีเป็นลูกบุญธรรมนะครับ
เดินทางมาพบ พนักงานสอบสวนของสพ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ
ก็มาติดต่อขอรับศพนายทองดี แล้วก็เปิดเผยว่าเขาเป็นลูกบุญธรรมของผู้ตาย
เนื่องจากผู้ตายได้ไปอยู่กินกับแม่ของเขาซึ่งแม่ของเขาเนี่ยมีลูกติดอยู่สองคน
แต่ก็รักนับถือกันดีนับถือนายทองดีเป็นพ่อมาตลอด
ปกตินายทองดีชอบออกไปหาปลาเป็นคนที่ดำน้ำเก่งมาก
บางครั้งไปหาปลากลับมาบ้านเนี่ยได้ปลาเป็นสิบกิโลกรัมนะครับ
แล้วก็เอามาทำอาหารเอาไปขายหารายได้เสริม
หลังทราบข่าวเขารีบมาดูจุดเกิดเหตุทันทีมั่นใจว่า
พ่อบุญธรรมของเขาเนี่ยที่เสียชีวิตในท่อระบายน้ำเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกกู้ภัยแล้วพอเขาเห็นที่เห็นรถจักรยานจอดตรงนี้เขาเชื่อว่า
เสียชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำแน่เพราะเชื่อว่าคงเข้าไปหาปลาในนั้น
ตอนที่คนในครอบครัวกำลังช่วยกันตามหาแล้วไปเจอข้าวของที่ใกล้กับท่อระบายน้ำ
มีคนหาปลาแถวนั้นก็บอกว่าเห็นคนมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำ
ทางครอบครัวทางญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ ค่ะ
ก็จะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ